เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรื่องของข้าวเหนียวใช่ไหมพูดถึงข้าวนงข้าวเหนียวเนี่ยนะ
เดี๋ยวผมพาไปทานนี่ดีกว่าเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งสอดไส้ไม่ใช่เมนูมีเยอะแยะ
ไส้กล้วยไส้เผือกนะครับแล้วก็เป็นเมนูที่ไม่ได้แปลกอะไรแต่มีความอร่อยนะครับ
แล้วก็ขึ้นชื่อมากอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยครับ
ก็หน้าหนาวไงก็เหมาะกับการทานข้าวเหนียวปิ้งร้อน
ไปยืนอยู่หน้าร้านผิงไฟสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึง

ดูคนนี้คุณยุภาเลื่อมใสอายุหกสิบห้าปี
ชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกว่าป้าพาหรือว่ายายุภา
กำลังนั่งปิ้งห่อข้าวเหนียวครับบริเวณริมถนน
สายแปดตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลก
จังหวัดสุโขทัยค่ะยายุภาก็เล่าว่ายึดอาชีพขายข้าวเหนียวปิ้งมานาน
หลายปีแล้วหลานเอ้ยเออแล้วก็เป็นสูตรเก่าสูตรแก่
สูตรโบราณ ขายดีทุกวันละหลาน พอแล้วมั้ง จ้า จ้า มีหลายไส้
มีหลายไส้ไส้กล้วยไส้เผือกและไส้มันอันนี้ผมชอบมาก
ไส้เผือกกับไส้มันเนี่ยชอบมากเป็นพิเศษ ขายชิ้นหนึ่งเนี่ย
ห้าบาทเท่านั้น ถูกถูกคุณผู้ชมครับ ไม่แพง
ส่วนความอร่อยของข้าวเหนียวปิ้งร้านนี้เขาบอกว่าอยู่ที่การเลือกสรรวัตถุดิบ
ก็คือข้าวเหนียวเขี้ยวงู คัดมาอย่างดี
มาผัดกับหัวกะทิเกลือและน้ำตาลทรายให้พอสุก
ให้มันหวานมันเค็มนิดนะครับจากนั้นก็มาใส่ไส้
ก็จะมีไส้กล้วยไส้มันไส้เผือกยัดมันเข้าไปห่อกับใบตองแบบนี้
แล้วก็ปิ้งไปพลิกหน้าพลิกหลังพลิกหน้าพลิกหลังให้มันสุกทั่วกัน
พอประมาณแล้วก็เสิร์ฟให้กับลูกค้าที่มาซื้อ
เขาบอกว่าขายหมดเกลี้ยงทุกวันเลยนะคุณผู้ชมนะไปหาซื้อทานกันได้
ร้านนี้นะครับที่จังหวัดสุโขทัย วันโลกอยู่วันโลกวันโลกวันโลก ค่ะ อยู่วันโล
ไส้กล้วยไส้กล้วย ดูคุณดูกล้วยเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นคำอย่างนี้นะ ไส้ทะลักมากเลย
ไส้มันไส้มัน อันนี้หมั่นไส้

ไปกินไส้มัน เดี๋ยวจะหมั่นไส้ เหมือนไส้ผมคุณเนี่ย